พี่เบิร์ดปุ้ยคุณผู้ชมอากาศหนาวแบบนี้

ขึ้นดอยใช่ไหม หนาวหนาว ใช่ ต้องภาคเหนือแบบนั้น
ที่สำคัญต้องไปนั่งฟอร์มูล่ามงค์ด้วย

ใครไปม่อนแจ่มจะเจอเขาจะมีให้บริการอยู่

สนามคือฟอร์มูล่าวันไงแต่ถ้าเกิดอยู่นั่นคือฟอร์มูล่ามง
เข้าใจโอเคไอซี
คุณปุ้ยต้องไปแล้วคุณต้องใส่ชุดแบบชาวเขา
ชาวดอยนะแล้วคุณก็ถลายลงมาเออมันสนุกดี
ใช่ อันนี้ผมเคยไปใช้บริการ

จะมีรีทรงรีสอร์ทบ้านพักเต็มไปหมดเลย

มันหน้าหนาวใช่ไหม แล้วคนไทยเองเดินทาง ใช่

พออุณหภูมิลดนะฮะตอนนี้ยอดดอยอากาศเริ่มเย็นลง

ล่าสุดนักท่องเที่ยวก็พาขึ้นดอยไป
รับลมหนาวกันเยอะโดยเฉพาะที่ม่อนแจ่มนะฮะ

คุณผู้ชมก็ไปถ่ายภาพวิวสวยงาม

เป็นกระจงกระโจมมีวิวในสวน

อันนี้นี่นี่อันนี้คือฟอร์มูล่ามงค์
เป็นล้อเลื่อนมงค์
ให้ไปนั่งแล้วก็แบบความตื่นเต้น

แล้วเขาชอบไปไปเล่นตรงนี้

เป็นภานะจากภูมิปัญญาของชาวมงค์เขา

ก็ดีชื่อน่ารักดีฟอร์มูล่ามง

เออนะฮะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนะ

ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมสันทนาการ

ที่ไม่เคยไปนั่งไปนั่งกัน
นะหนึ่งคันนั่งได้สองคน

ปล่อยตัวจากเนินสูงลงมาสักสามร้อยเมตร

ที่นั่นคึกคักมากเลยนะแล้วชาวบ้านเองก็ไปออกร้านขายอาหาร
เอาพืชผักผลไม้ไปขายกันทำของกินกันแล้วก็ของที่ระลึกด้วยนะฮะ
ก็มีเสื้อผ้าพื้นเมืองนะรายได้ก็มากขึ้นนะฮะ
พบว่าหน้าหนาวปีนี้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปคึกคักไปแล้ว
เพราะว่าวิกฤตของโควิดเองมันก็เริ่มซาซาไป
ที่พักเองก็มีอยู่กว่าสักพันห้าร้อยห้องเนี่ย
จองไปถึงสิ้นปีแล้วนะ โอ้โห
ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังคง ไปกันได้ ค่ะ อ่าฮะ
ที่พักที่ม่อนแจ่มเนี่ยไฮไลท์ของเขาคือ
ต้องไปกินหมูกระทะบนนั้นด้วย ใช่
อากาศเย็นใช่ไหมกินหมูกระทะมาร้อนนี่มันโอ้มันฟิน
ใช่สดน้ำร้อนแล้วก็มีเตาไฟใช่ไหมผิงไฟได้ด้วย อย่าลืมฟอร์มูล่าหมู
โอเคเดี๋ยวจะไปนะคะประมาณมกรา ค่ะ ครับครับผม อ้าว